ลูกเขยบอกอดทนเก็บความคับแค้นใจมานานแปดปี
ปกติปัญหาจะได้ยินแม่ผัวลูกสะพ้าย
นี่เป็นปัญหาแม่ยายกับลูกเขยนะคะ
ฟางเส้นสุดท้ายขาดผึงเมื่อได้ยินแม่ยายยุลูกสาวบอกเลิกกับมันเถอะ
บุกมาที่บ้านแล้วยิงแม่ยายตายคาห้องครัวค่ะ
แม่ยายโดนยิงเข้าคอหนึ่งนัดเข้าอกอีกหนึ่งนัดนอนตายตาค้างนะคะ
นอนตายตาไม่หลับเลยอะค่ะ
คือเรื่องนี้หลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะ แม่ยายกับลูกเขยก็อยู่บ้านคนละหลังกัน
แล้วรู้ได้ยังไงว่าแม่ยายไปยุลูกสาวให้เลิก
เขาติดกล้องวงจรปิดเอาไว้ เดี๋ยวนี้มันมีกล้องวงจรปิดที่สามารถบางที ได้ยินเสียงเงี้ยเหรอ
พูดคุยโต้ตอบได้บางทีได้ยินเสียงได้ดูจากมือถืออะค่ะ เขาไปติดไว้ตอนแม่ยายไม่อยู่บ้าน เพราะฉะนั้นนอกจากเห็นภาพแล้วก็จะได้ยินเสียงหมดเลยว่าคุยอะไรกันบ้าง
ได้ยินทุกอย่างค่ะนี่คือภาพวันเกิดเหตุเนี่ย
ผู้ก่อเหตุมาถึงที่บ้านแม่ยายแล้วก็ปีนเข้าบ้านแล้วไปลั่นไกยิงเลยนะคะ

อันนี้ภาพนี้คุณผู้ชมน่าจะเห็นกันตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะ
เป็นภาพนาทีก่อเหตุแต่เราได้มาอีกจังหวะหนึ่งคือหลังจากที่ก่อเหตุเสร็จแล้วอะค่ะ
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดตอนสี่ทุ่มแปดนาทีที่บ้านของทศพลลูกเขยนะคะ
หลังจากที่ยิงแม่ยายตายไปแล้วเนี่ยขับกระบะขับกระบะไปยิงนะ
ขับกระบะไปยิงแม่ยายแล้วขับรถกระบะกลับมาที่บ้านตัวเองที่ห่างจากบ้านแม่ยายประมาณห้าร้อยห้าสิบเมตร
แล้วก็เดินเข้าบ้านไปหลังจากนั้นนี่ค่ะเปลี่ยนรถนะจากกระบะเป็นมอเตอร์ไซค์
ทุ่มสิบนาทีขี่รถหลบหนีไปนะเขาบอกว่าเลี้ยวซ้ายมุ่งหน้าไปทางทางหลวงหมายเลขหนึ่งศูนย์ห้าแม่สอดแม่ระมาดค่ะ

เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยยังจับตัวผู้ก่อเหตุไม่ได้แต่คิดว่าน่าจะยังหลบหนีในพื้นที่นะคะ
ได้คุยกับลูกสาวของแม่ยายก็คือลูกสาวของผู้ตาย
แล้วก็ภรรยาของคนก่อเหตุนี่แหละ ครับ
เธอบอกว่าคือเธอกับสามีทะเลาะกัน
แล้วเธอก็เลยเหมือนกับหอบลูกกลับมานอนบ้านแม่
มีลูกด้วยกันคนหนึ่งเป็นลูกสาวอายุสี่ขวบ

แม่ก็ถามว่าเออทำไมอยู่พาลูกพา หลานกลับมานอนกับ แม่ล่ะ มันเกิดอะไรขึ้นตอนนั้นแฟนยืนตรงไหน

แม่เลยบอกว่าก็เลิกไปเถอะก็เลิกให้เด็ดขาดเลย
แม่พูดคำนี้ แล้วอยู่สามีก็บุกมาที่บ้านแล้วก็ยิงแม่เลย
บอกว่าสามีคงเปิดกล้องวงจรปิดที่เอามาติดเอาไว้ที่บ้าน
ตอนที่แม่ยายไม่อยู่ตอนที่แม่เธอไม่อยู่
แล้วก็คงจะได้ยินทุกคำพูดที่แม่กับเธอคุยกัน แล้วก็คงจะโมโห ครับ
ซึ่งเอาจริงสามีกับแม่เธอเนี่ยเป็นไม้เบื่อไม้เมากันมานานแล้ว
นอกจากนี้มันมีประเด็นเรื่องเงินห้าหมื่นบาทด้วยค่ะ
คือ แม่เธอเอาบ้านไปจำนอง แล้วมันต้องเสียค่าจำนองบ้านคือค่าไถ่ถอนทำจนปลดหนี้เนี่ยห้าหมื่นบาท
ซึ่งนายทศพลสามีเธอเป็นคน จ่ายเงินให้แม่ช่วยแม่ ปลดหนี้การจำนองบ้านห้าหมื่น
คือหลังจากนั้นมันก็เลยกลายเป็นทวงบุญคุณกันมาค่ะ
คือฝ่ายสามีเธอก็ทวงเงินห้าหมื่นกับแม่ยายนี่แหละ
แม่ยายก็ไปทำงานเป็นแม่บ้านอยู่กรุงเทพเพื่อจะหาเงินมาใช้หนี้ห้าหมื่นให้ลูกเขยอะ
มันก็เลยมีปัญหาไม่เบื่อไม่เมาทะเลาะกันทวงบุญคุณกันอยู่แบบนี้
เขาบอกเรื้อรังมาแปดปีแล้วก็เลยคิดว่ามันอาจจะเป็นความคับแค้นใจที่สะสมมานาน
เรายังได้คุยกับเพื่อนบ้านนะคะคุณพิรมพรค่ะ
เขาบอกว่าปกติแล้วเนี่ยทศพลคนก่อเหตุกับภรรยากับลูกวัยสี่ขวบเขาจะอยู่ด้วยกันที่บ้าน
ก่อนหน้านี้ไม่กี่วันยังเห็นไปหักข้าวโพดที่ไร่ด้วยกันอยู่เลย
แต่ก็ได้ยินว่าทะเลาะกันนะสามีภรรยาคู่นี้
จนกระทั่งคืนก่อนเกิดเหตุและถึงเช้าวันเกิดเหตุเนี่ย
เห็นฝ่ายหญิงหอบลูกสาวกลับไปนอนบ้านแม่ตัวเอง
ผู้ก่อเหตุเองก็ไปหาเพื่อน จนตกดึกถึงได้มาก่อเหตุยิงแม่ยายตายเนี่ยค่ะ
เขาบอกจริงแล้วทศพลที่เขารู้จักเนี่ยเป็นคนขยันทำงานเป็นคนดีนะ
ก็ช็อกเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นอยู่ๆปุบปับมาแล้วมายิงแม่ยายตัวเองตายแบบนี้ครับ เลี้ยงวัวเกี่ยวหญ้าเพื่อนเขาเห็นก็เกี่ยวหญ้าคงจะไม่มีปัญหาอะไรกันแล้วนะ เพื่อนมันก็ยังมี
ไปทำงานอยู่เกาหลีใต้ เพิ่งจะกลับมาอยู่บ้านได้ปีนิดเอง ครับ
ก่อนเกิดเหตุหนึ่งวันทะเลาะกับภรรยาเรื่องเงินขายข้าวโพด
เพราะเพื่อนบ้านบอกเพิ่งไปหักข้าวโพดที่ไร่ด้วยกันมา
เขาบอกว่าก็ขายข้าวโพดได้เงินมาเนี่ยเจ็ดหมื่น
ก็ให้ภรรยาไปห้าหมื่นตัวเองเก็บไว้สองหมื่น
ก็ไม่รู้ว่าทะเลาะเรื่องแบ่งเงินอะไรกัน
แล้วก็ไหนจะปัญหาเรื่องเงินห้าหมื่นที่ปลดหนี้จำนองบ้านให้กับแม่ยายอีก
ทีมข่าวเราได้คุยกับ คุณน้อยนะคะพี่สาวของผู้ตายค่ะ
ก็บอกว่าจริงแล้วเนี่ยผู้ตายอยู่ที่โคราช
แล้วค่อยย้ายมาอยู่บ้านสามีที่จังหวัดตาก
ก่อนหน้านี้ก็เพิ่งกลับไปโคราชเพื่อไปดูแลแม่
แม่ก็อายุเยอะแล้วนะคะอายุแปดสิบปีแม่ก็ป่วย
ไปได้เดือนนึงแล้วก็เพิ่งกลับมาที่ตากอีกรอบนึง
ไปห้าวันอ้าวโดนลูกเขยยิงตายซะแล้ว
พี่สาวบอกว่าเอาจริงไม่เคยรู้เลยว่าเขามีปัญหาอะไรกัน
เพราะว่าที่ผ่านมาก็ไม่เคยเห็นมีปัญหากันนะ
ก็งงเหมือนกันว่าทำไมอยู่มายิงกันตายแบบนี้
ค่ะ ถ้าได้ก็ให้ประหารมันไปเลย อยากฝากตำรวจยังไงบ้างเพราะตอนนี้ยังจับไม่ได้กลัวไหมว่าจะจับไม่ได้ กลัวค่ะ ก็อยากให้จับ
ได้เร็วค่ะ ได้คุยกับอีกคนนึงนะคะ คือคุณวิทยวัฒน์ค่ะ
เป็นลูกชายของคนตาย
ก็บอกก่อนหน้านี้สี่วันแม่เพิ่งไปหาเขาที่กรุงเทพ
หลังจากที่ไปดูแลยายที่โคราช
เดือนก่อนก็ไปทำงานที่ร้านอาหารของน้องชายคนก่อเหตุนี่แหละ
ส่วนตัวก็ไม่รู้จริงนะว่าน้องเขยทะเลาะอะไรกับแม่

ก็อยากที่จะให้น้องเขยมามอบตัวเถอะ

ตอนนี้เนี่ยเห็นบอกว่าญาติของผู้ก่อเหตุเองก็ไม่สามารถติดต่อเขาได้นะคะ

เพราะว่ากลัวจะคิดสั้น

ฆ่าตัวตายหนีความผิดอะไรแบบนี้อะค่ะ ก่อนหน้านี้เขาสูงสิงอะไรกับลูกเขยบ้างไหมอยู่ด้วยกันมาก่อนไหมก่อนหน้าเนี้ย อยู่ครับก็คือเขาก็
บ เขาก็รักลูกเขยคนนี้ อืม อืมคือเรายืนยันว่าคือแกไม่ได้กีดกันอะไร เอออยู่นานไหมประมาณกี่ปีตั้งแต่น้องแต่งเลยปะ ไม่ครับ ใช่ครับ เบื้องต้นครอบครัวนำร่างผู้เสียชีวิตไปฌาปนกิจที่ฌาปนสถานของหมู่บ้านแล้วนะคะ
ส่วนทางคดีตอนนี้ตำรวจสภแม่ระมาดยังอยู่ระหว่างติดตามตัวในทศพลคนก่อเหตุค่ะ
แล้วก็พยายามให้ญาติเนี่ยช่วยติดต่อเกลี้ยกล่อมเพื่อให้เข้ามอบตัวนะคะ ครับ